บรรยากาศมันม่วนซื่นขนาดไหนถ้ำเนี่ยจะแตกเลยเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปดูภาพกันหน่อยค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมที่เห็นด้านหลังนั่นคือถ้ำจริง ๆนะคะ เรียกว่าคุณโบเนี่ยเขาใส่ อ้าวตายแล้ว ค่ะ
เต็มร้อยนะคะ inner มาเต็มมากนะคะที่เห็นสามคนนี้คือแฟนเพลง
ดิฉันว่าแดนเซอร์ ไม่ใช่นะคะเขามาแจมด้วยค่ะ
เพราะบรรยากาศมันได้จริงค่ะและที่เห็นอยู่นะคะก็คือถ้ำคูหา
สุวรรณคูหานะคะจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะจัดโชว์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
ก่อนจะเริ่มการแสดงค่ะคุณบอกว่ามีลุ้นนิดหน่อยนะคะ
เพราะว่าฝนฟ้ามันจะตกเอาคุณผู้ชมแต่ปรากฏว่าพอไปถึงเวลาการแสดง
กลับไม่มีฝนสักเม็ดมันเหลือเชื่อเหลือเกินนะคะ
เหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถ้ำเนี่ยเขาขอให้นะคะแล้วก็บรรยากาศรอบนอกวัดเนี่ย
คุณผู้ชมแม้จะมีฝนอยู่นะคะเจ้าตัวก็บอกว่าพร้อมสู้นะคะ
ขนลุกมากนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่ามีความเชื่อว่า
หลวงพ่อพระเชษชายานะคะพระพุทธนาคปรกเจ็ดเซียนที่ประดิษฐานอยู่ที่เนี่ย
คุณผู้ชมที่เห็นตามภาพเนี่ยที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก

หลังจากแสดงเสร็จนะคะน้องโมก็เลยตั้งใจไปสักการะท่านนะคะ
ก่อนกลับค่ะจะขอเรื่องไหนนั้นนะคะแล้วก็มีตัวเลขมาฝากบันเทิงไทยรัฐ
หรือเปล่าแต่ที่แน่คุณผู้ชม ขนลุกแน่นอน ยังไง

ขอให้ชื่อบัวซุปเปอร์วาเลนไทน์นะคะ มีแต่คนรักคนเมตตาแล้วก็โด่งดังไปไกล เหมือนควันธูปควันเทียนที่ทุกคนนำมาบูชาหลวงพ่อแล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสหนูจะกลับมาร้องเพลงให้หลวงพ่อฟังอีก เลขธูปยังไม่มีเดี๋ยวรอก่อนหนูจะไป คำชะโนด คุณผู้ชม
คะล่าสุดเลยคือตัวเลขเนี่ยหลายคนถามพี่แจ๊กกะรีนมานะคะ
คือรอบนี้ยังไม่มานะคะเที่ยงนี้เลยค่ะนะคะน้องโบเนี่ยอยู่ที่คำชโนธ
ถ้าทันเดี๋ยวจะส่งมาบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐแน่นอนนะคะ
แต่ว่าที่แน่ค่ะถ้ำสุวรรณคูหาแห่งนี้นะคะศักดิ์สิทธิ์มากนะ
โอ้ไม่ธรรมดานะจ๊ะดูซะก่อนมีการยิงเลเซอร์ด้วยนะคะ
เขารับงานหมดทุกอย่างเลยนะงานบุญงานบวชงานแก้บน
เออเขาก็รับนะคะ ทุกอย่างทั่วราชอาณาจักรอย่างที่สโลแกนเขาว่าไว้นะคุณผู้ชมนะ